โหวีรกรรมเยอะเลย
วิรกรรมเยอะแล้วก็เป็นข่าวโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน
แล้วก็ติดคุกไปแล้ว ติดคุกไปแล้วนะ
เป็นอดีตผู้ต้องหาหมินเบื้องสูงแล้วก็ช่อกงประชาชน
ติดคุกไปออกจากคุกมาสักประมาณกรกฎาหกสี่
ล่าสุดค่ะมีคนบอกว่าตกเป็นเหยื่อหญิงไก่อีกแล้ว
โดนหลอกสูญเงินไปประมาณสิบเก้าล้านบาท

ท่านนี้ค่ะท่านนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะ
พาคุณยายต้องเรียกคุณยายแล้วแหละอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะคะ
พาคุณยายยาดาภาลักษณัยเป็นอดีตอาจารย์โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ไปแจ้งความที่กองบังคับการปรับปราม

หญิงไก่ชื่อจริงก็คือมน ตรา หยก รัตนการ นะคะลูกหนึ่งถ่ายคู่รับ ด้วยครับ
นี่แหละค่ะ ทีนี้คุณยายเล่าถึงพฤติกรรมของหญิงไก่บอกว่า
หลังจากที่หญิงไก่ออกมาจากคุกกรกฎาหกสี่ก็คือปีที่แล้ว
หลังจากนั้นหญิงไก่นี่เรามีแฟมภาพให้ดูนะคะ

หลังจากออกจากคุกหญิงไก่นุ่งขาวห่มขาว
มาหาคุณยายยาดาภาเพราะเคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็อ้างบอกว่าหญิงไก่กลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้ว
ขอเป็นคนดีหลังจากนี้ขอเป็นลูกบุญธรรมของคุณยายยาดภา
ขอมาดูแลคุณยายอะทีนี้หญิงไก่เล่าให้ฟังต่อบอกว่า
คุณยายตอนที่หญิงเนี่ยอยู่ในคุกนะหญิงได้ไปรู้จักกับคนเบื้องสูง
สามารถพาคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับประเทศไทยได้
โทนี่วูซัม สามารถพาโทนี่วูซัมเนี่ยกลับประเทศไทยได้
ทีนี้หญิงไก่ตอนนั้นก็เลยไปขอเงินคุณทักษิณห้าสิบล้านยูโร
หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท

ใช่ค่ะแต่ว่าคุณทักษิณหญิงไก่อ้างว่าตีให้มาเป็นเช็ค
อ่าแต่ว่าเช็คจำนวนนี้ต้องไปขึ้นเงินถูกไหม
ไม่สามารถขึ้นเงินได้ ต้องเอาเงินสดเนี่ยไปเอาเช็คเนี่ยเพื่อเข้าบัญชี
เริ่มแล้วเริ่มอุบาย ในการ ที่จะหลอกคุณยาย ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะตอนแรกคุณยายบอกว่าก็ยังลังเลนะ
ทีนี้หญิงไก่เอารูปถ่ายคู่กับคุณทักษิณมาให้คุณยายดู
ว่าเนี่ยสนิทกันจริงนะ ก็เลยเชื่อ
คุณยายก็เลยเชื่อจากนั้นหญิงไก่ค่ะเริ่มขอโฉนดที่ดิน
สินต่างอ้างว่าจะเอาไปขายให้นายทักษิณ
แต่ปรากฏว่าหญิงไก่เอาไปขายทอดตลาดแล้วก็จำนอง
มีอะไรบ้างที่ดินพร้อมอพาร์ทเมนต์สี่สิบห้อง
ทองคำรูปภัณฑ์เงินสดอีกสามล้านหกแสนบาท
รวมมูลค่าเกือบทั้งสิ้นสิบเก้าล้านบาท
ล้านบาทค่ะคือจริงแล้วคุณยายยาดับพาเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไปแจ้งความไว้หลายท้องที่
แต่กลัวลำบากเรื่องของการติดตามคดีไง

ใช่ค่ะทีนี้ตัดสินใจให้คุณเอกพบเนี่ย
พามาที่กองปราบเพื่อรวมคดีต่างเป็นคดีเดียว
ตามแต่ว่าสิ่งที่ถูกหลอกไปก็คือ

นี่ไงกลายเป็นว่าคุณยายอ้างว่าโดนหลอกแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราในฐานะสื่อมวลชน
ต้องไปตามฝั่งหญิงไก่ด้วยถูกไหม
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้หญิงไก่พร้อมกับทนายความค่ะ
เราลงพื้นที่ตอนแรกเนี่ยเกือบจะไม่ได้คุยซะแล้ว
แต่พอค่ำเนี่ยหญิงไก่พร้อมกับทนายความ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนนทบุรีอีกแล้วนะคะ
โต้ว่าไงฮะโต้เรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
คุณยายยาดาภาพูดไม่เป็นความจริงยืนยันว่าคุณยายนั่นแหละเป็นคนเข้ามาหาเธอเอง
ขอไม่ให้ฟ้องในคดีต่าง
เธอไม่ได้เป็นคนไปขอเป็นลูกบุญธรรมของคุณยาย
อย่างที่คุณยายกล่าวอ้างนะคะ
ทีนี้ขอไม่ให้ฟ้องในคดีต่างคืออะไร
หญิงไก่บอกว่าคุณยายมาฟ้องคดีหญิงไก่
อยากให้สื่อไปตรวจสอบประวัติของคุณยายยาดาภาด้วยนะคะ
เพราะคุณยายมีพฤติกรรมปลอมแปลงเอกสาร
งัดคลิปเด็ดให้เราดูเลยค่ะ
เป็นคลิปหลักฐานพฤติกรรมของคุณยายยาดาภา

คุณยายมีการตัดแปะลายเซ็นในหนังสือธุรการ

เอกสารที่เอาไปฟ้องศาลเนี่ยเป็นเอกสารที่ไม่ใช่ต้นฉบับ
คือหญิงไก่อ้างว่าเนี่ยเห็นไหมยายปลอมแปลงเอกสาร เนี่ย นี่นี่นี่

แล้วไปถ่ายเอกสารให้ดูเหมือนว่าหญิงไก่เป็นคนเซ็น
นี่แหละค่ะนี่แหละหญิงไก่บอกว่า
จะรวบรวมเอกสารเพื่อเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งนะคะ

ยายตั้งใจจะไปใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องต่อสารแพ่ง
เอาล่ะหญิงไก่บอกว่าก็อยากให้สื่อตรวจสอบด้วยนะคะ
แหมนึกว่าจะไม่มีเรื่องหญิงไก่แล้วนะ